ที่คุณวรพรบอกว่าโรคจิตเพศนี่คือ
กลุ่มอาการของโรคที่มีความผิดปกติของความคิด
ทำให้ผู้ป่วยมีความคิดและการรับรู้

มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ

มีผู้ชายหลอนยา

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามจะไปคุมตัว
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เอาไม้ขอนนะครับ

นี่ฮะตำรวจโอ้โหหัวแตกเลย

เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสภท่าตูมได้รับแจ้งว่ามีคนเมาแล้วอารวาส
ที่หน้าอบตท่าตูมตัวเมืองสารคามครับมหาสารคาม

แต่ระหว่างที่เข้าระงับเหตุนะครับถูกผู้ชายคนนี้ใช้ไม้ขอฮะ
ฟาดเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปสองนายฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของนายองค์อาจหรือว่าในหมูอายุ
คนที่คลั่งที่ใช้ไม้ขอฟาดเจ้าหน้าที่นะครับ
พบว่าบ้านปิดฮะปิดเงียบเลยส่วนนายองค์อาจถูกคุมขังอยู่ที่สพท่าตูมครับ
จากการสอบถามชาวบ้านก็ให้ข้อมูลว่าโอ๊ยองค์อาจมีบ้านสองหลังนะ
โดยพ่อกับแม่จะอยู่หมู่บ้านหนึ่ง
ส่วนบ้านหลังนี้นายองค์อาจอยู่คนเดียว
เมาก็จะอารวาสครับลองฟังชาวบ้านเล่าฮะ มันเลียนใส่เจ้าเจ้าเลยโดดขามลวดน้ำเอาเจ้าบันนี้ได้ยิบซี่เข็มมือเจ้าเข็มมันเจ้าพุ่นโดดขามหนีมัน มันเลียนไปพุ่นได้ยินว่า บักได้อันนั้นกูมึงสั่นมันว่ามันไตแต่มือนี่มันเอาหยังตีบุ
ดาบตำรวจวสันต์นันทแสงผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.ท่าตูมที่ท่านหัวแตกแล้วก็แขนซ้ายหักสองท่อนด้วยนะ
เปิดเผยบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งก็ไประงับเหตุนะครับไปกันสี่นาย
แล้วก็พอผู้ก่อเหตุเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีลงทุ่งนะครับด้านหลังอบต.
เขากับน้องอีกคนก็เลยรีบวิ่งตามไปครับผู้ก่อเหตุวิ่งขึ้นมาหาน้องอีกคนเขาเห็นท่าไม่ดีก็เข้าไปช่วย
จากนั้นผู้ก่อเหตุครับหันมาต่อยเขาล้มกลิ้งลงไปเลยฮะแล้วก็แย่งไม้ขอเนี่ยจากมือกลับไป
แล้วคราวนี้กระหน่ำตีมาที่ศีรษะ เพื่อนตำรวจอีกนายก็เลยใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ผู้ก่อเหตุจนคุมตัวได้ครับ
ตอนนั้นคนร้ายยังหลอนอยู่คิดว่าจะมีคนมาทำร้าย
แล้วก็ครั้งนี้จากการตรวจปัสสาวะนะครับพบสารเสพติดในร่างกายครับ ค่ะ